พื่อไทยกับพรรคการเมือง สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียงณเวลานี้
ร่วมกันแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาล โดยมีมติเสนอชื่อ
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่านแถ
ลงการระบุว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อย
และไม่มีพรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล
พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมพักการเมืองต่าง
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลและแบ่งโคต้ากระทรวงดังนี้
พักเพื่อไทยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการแปดกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการ
และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเก้าตำแหน่ง
พรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียงได้รัฐมนตรีว่าการ สี่ กระทรวง
รัฐมนตรีช่วยว่าการสี่ตำแหน่ง
พรรคพลังประชารัฐ สี่สิบ เสียงได้รัฐมนตรีว่าการสองกระทรวง
รัฐมนตรีช่วยว่าการสองตำแหน่ง
พรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียงได้รัฐมนตรีว่าการสองกระทรวง
รัฐมนตรีช่วยว่าการสองตำแหน่ง
พรรคชาติไทยพัฒนาสิบเสียงได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง
พรรคประชาชาติเก้าเสียงได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง
โดยมีพักร่วมรัฐบาลอีกห้าพักได้แก่
ชาติพัฒนากล้าสองเสียงเพื่อไทยรวมพลังสองเสียง
เสรีรวมไทยหนึ่งเสียงท้องที่ไทยหนึ่งเสียง
พลังสังคมใหม่หนึ่งเสียงครับ
จะนำนโยบายของพักเพื่อไทยที่หาเสียงไว้
ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทภายในปี สองพันห้าร้อย
เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ
เพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตร แก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างสันติภาพ
ที่ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้กัญชาทางการแพทย์และสุขภาพ
และจะแก้รัฐธรรมนูลเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
โดยยังคงไว้ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์
คุณหมอชนน่านระบุต่อบอกว่า
แม้พักเพื่อไทยจะเจอวาทกรรมคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
แต่เป้าหมายคือการก้าวข้ามความขัดแย้ง
แม้จะมีอดีตพักการเมืองในรัฐบาลที่แล้วร่วมรัฐบาล
แต่ทุกพักจะร่วมกันทำงานกับพักเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพ
และใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ
ขอรับการสนับสนุนจากสวสสทุกพักการเมือง
ร่วมกันผลักดันวาระประเทศครับ
ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
ถึงแม้จะมีอดีตพรรคการเมืองในรัฐบาลที่ผ่านมาร่วมรัฐบาล
แต่ทุกพักจะร่วมกันทำงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพ
และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
จึงขอรับการสนับสนุนจากท่านสมาชิกวุฒิสภา
สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรทุกท่านและทุกพรรคการเมือง
มาร่วมกันผลักดันวาระของประเทศ
เพื่อดำรงความมุ่งหมายที่มุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม

และดูแลสถาบันหลักของชาติเป็นสำคัญ

ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนคาดการณ์ว่า สิบสอง พรรคเนี่ย

สำหรับพักใหม่พักที่ชื่อใหม่นะคุณผู้ชมนะ
ที่ยังไม่เอามานับรวมเนื่องจากเพิ่งจะติดต่อเข้าร่วมรัฐบาล

จึงนับเสียงการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ สามร้อยสิบ
เสียงไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
วมพรรคใหม่ด้วยก็จะเป็น สามร้อยสิบห้า ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามีเรามีเสียงจากการแถลงข่าวให้ฟังอีกช่วงอะ ขณะนี้เราได้ดำเนินการที่จะ แสวงหาคะแนนนะครับหรือการตัดสินใจที่จะลงคะแนนให้กับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราคือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับคณะทำงานได้ดำเนินการเรื่องนี้ อยู่ในขั้นที่เรามีความ มั่นใจนะครับ
พอใจในจำนวนที่เราได้รับนะครับเราก็มันเราก็มีความมั่นใจว่าในพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่เป็นประเด็นนะครับไม่เป็นปัญหา
การพินาคัดเลือกหรือเสนอชื่อบุคคล

ผ่านการกลั่นกรองผ่านการพิจารณามาอย่างถี่ถ้วน
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจเรื่องคุณสมบัติครับ อ่า

รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงนักข่าวก็พยายามถามนะครับแต่โดยมารยาทนะฮะ
การคาดการณ์เป็นไปได้
เขาต้องนะครับรอนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ตอนที่หมอชนน่านแถลง
นอกเหนือจากความชัดเจนเรื่องของพัก
ที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย